คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนักการเมืองหลายคน
ที่ต้องไร้อิสรภาพเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
เพราะว่ามีคดีหลายคดีเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ

บอกว่าระบบของเรือนจำเนี่ยดีขึ้นกว่าตอนก่อนหน้านี้
แล้วคุณจตุพรก็อยู่กับผู้สูงอายุผู้ใหญ่ นะคะก็อยู่
แล้วก็ไม่ได้อยู่กับคุณหมอเลี้ยบนะ

คือคุณจตุพรไม่ได้บ่น เรื่องราวในเรือนจำเลย

ไม่ได้พูดถึงความยากลำบาก
ส่วนใหญ่ก็คือคุณจตุพรอยากรู้ก็คือ
มีข่าวอะไรที่เขาควรรู้บ้าง
มีการตื่นมาออกกำลังสวดมนต์
ทานอาหารเช้าแล้วก็มาเตรียมเยี่ยม
กลับไปบ่ายก็เป็นการออกกำลัง
แล้วเขาก็มีปกติเขาคงจะมีเรื่องสวดมนต์สวด
ส่วนใหญ่ข้างในก็เป็นสวดมนต์ออกกำลัง
คนบางคนถามผมว่าผมได้อยู่สุขสบายไหม
นี่คือเรือนจำฮะ เป็นโรงพยาบาลคุก
ผมป่วย แล้วผมได้มีจิตอาสา
ผมมาทำงานเก็บศพอยู่ที่นี่
ศพครับ ถึงวันศพสุดท้ายเป็นผู้หญิง
ผมมีหน้าที่พาร่างต่างเหล่านั้น
มาสู่อิสระภาพภายนอกแม้ว่าจะเป็นเพียงร่างกาย
ทั้งหมดตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงปัจจุบันนี้

ตอนแรกเข้าไปก็น้ำหนักลดไปสิบกิโลครับ
ตอนนี้ผมก็เหมือนเดิมแหละครับ